ตามให้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากมีการแชร์คลิปนี้ในโลกออนไลน์
มีคนเขาขับรถไป แล้วอยู่ข้างหน้าพอดีเลย อืม ค่ะ
มีพี่วินจักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้นมาช่วยห้าม
ใช่ค่ะแล้วมันกลางเมืองไงคะแยกเพลินจิตกรุงเทพรถติดรถเยอะอะ ครับ
คือหมวกกันน็อกดำเสื้อดำที่มีกระเป๋าสะพายสีแดงเนี่ยความจริงเขาถูกสองลุมหนึ่งนะ

แต่ไปไปมาเนี่ยเขาสู้ได้
เหมือนพี่เขาก็มาจับแยกด้วยแหละให้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งตัวต่อตัว มาช่วยแยก

แต่ฝ่ายสองนี่ก็เลยแบบเหมือนกับก็ไปเลยนะฮะ
แต่เป็นช่วงท้ายของเหตุการณ์แล้วนะตามที่ข้อมูลเขาบอกนะครับ
เนี่ยแล้วก็ต่อสู้กันอยู่แถวตรงเนี้ยแยกเพลินจิตในกรุงเทพนะครับ
พี่วินก็มาช่วยห้ามแยกกันนะฮะมาช่วยห้ามช่วยแยก
ชื่อคุณชิตภพลนุ้ยปากช่อง
ก็คือผู้ชายในคลิปเนี่ยจะหมวกกันน็อกดำเสื้อดำแล้วมีกระเป๋าสะพายสีแดง
คุณชิตพลเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
ขี่จักรยานยนต์จะไปส่งเอกสารในกระเป๋าที่เห็นสะพายไปเนี่ย
มีเช็คเงินสดของบริษัทนี่นะฮะ
ระหว่างที่ขี่รถมาถึงแยกชิดลมมีจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีน้ำเงินดำ
ผู้ชายสองคนขี่มาด้วยกันเนี่ยตามหลังมาแล้วบีบแตร่ไล่
ขับไล่จี้ท้ายด้วยเหมือนกับจะขอแซง
แต่ตอนนั้นรถข้างหน้ามันติดหนักมากไม่รู้จะหลบทางไหนให้แซงได้
ก็เลยขี่ขึ้นหน้านำไปอีกประมาณสองร้อยเมตร
กะว่าถ้ามีจังหวะเนี่ยเดี๋ยวจะหลบให้แซง
ระหว่างนั้นชายสองคนนี้ขี่มาประกบข้าง
แล้วก็พูดใส่ประมาณว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าไอ้หนุ่ม
ตอนนั้นก็ตอบไปว่าไม่มีอะไรครับพี่
แล้วก็ขี่รถต่อไปเรื่อยจนมาถึงตรงนี้นี่แหละฮะ

ผู้ชายสองคนนี้ขี่จักรยานยนต์ตามมาลงมาจากรถ

บอกไอ้หนุ่มมีปัญหาอะไร
พูดจบเท่านั้นแหละแล้วก็เปิดฉากต่อยเขาก่อนเลย

คุณชิรพลบอกว่าพอถูกต่อยถูกทำร้าย

ก็ต่อยกลับไปแล้วก็มีพี่วินเนี่ยมาช่วยห้าม
ก่อนที่สองคนนี้จะขี่รถหนีไป
หลังเกิดเหตุเลยไปแจ้งความที่สอนอลุมพินีเพื่อเอาผิดนะฮะ

ตรงนี้นี่แหละที่คุณชิตพลก็บอกว่า

ผมก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วย

ทำไมผมจะต้องโดนข้อหาสมัครใจทะเลาะวิวาสด้วยล่ะ

แล้วผมมีหลักฐานนี่แหละกล้องหน้ารถคันนี้

เขาก็ให้หลักฐานเรื่องการถูกทำร้ายไปแจ้งความตำรวจบอก

นี่มันตามคลิปนี้มันสมัครใจทะเลาะวิวาส

งั้นก็ไม่แจ้งความแล้วก็ไม่ลงบันทึกประจำวันก็แล้วกัน

แต่ก็ยังสงสัยยังติดใจอยู่ว่าเออ

อย่างนี้คือสมัครใจทะเลาะวิวาสหรือ
ให้เขาแซงผมก็เบียดซ้ายไปให้เขาก็แซงไปพอแซงไปปุ๊บ เขาก็หันมาด่าอะไรตลอดเลยพี่น่าจะ
ไม่พอใจที่ผมให้แซงช้าเลยพี่
ก็บอกมีอะไรเปล่าไอ้หนุ่มมีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่า

แล้วมันจังหวะไปไฟแดงพอดีผมจะเลี้ยวไปไม่ทันอยู่แล้วครับ

คือต่างฝ่ายต่างจอดติดไฟแดงแล้วเขาก็เดินมาเลยเหรอ?

คนหนึ่งก่อนเลยคนคนเสื้อสีขาวครับ

แล้วอีกคนนึงเขาก็กลับรถมาเลยพี่
กลับรถตรงระหว่างไฟแดงตรงกลางแยกครับ

ผมไม่ได้ทำอะไรพี่เลยนะพี่แล้วก็ตามคลิปเลยครับ งงครับพี่เพราะผมป้องกันตัวครับพี่

พี่สองคนที่อยู่ในคลิปนี่ยังไงถ้าเกิดว่าดูข่าวอยู่
อยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้นะฮะ
ส่งอินบ็อกซ์เข้ามาก็ได้ว่าเออเรื่องราวความจริงเป็นอย่างนี้

แต่ทีนี้เนี่ยที่แยกเพลินจิตจุดเกิดเหตุที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
พี่วินที่มาช่วยห้ามบอกว่าตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าทั้งคู่เขามีปัญหาอะไรกันนะ

ได้ยินเสียงทะเลาะกันก็เลยไปห้ามแล้วเขาก็แยกย้ายกันไป

ท่านผู้ชมครับเรื่องข้อกฎหมายตรงนี้ที่ฝ่ายของคุณชิตพล
ที่ว่าเป็นฝ่ายที่ถูกรุมสองหนึ่งเนี่ย
เขาติดใจว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องเป็นแบบ ทะเลาะวิวาสร่วมอะไรประมาณอย่างนี้
ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับบอกเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
บอกว่าเวลาที่เกิดการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นเนี่ย
ถ้าต่างฝ่ายต่างก็มีการทำร้ายร่างกายกันและกัน
มันจะอ้างว่าป้องกันตัวไม่ได้
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ยั่วยุกันแล้วก็เป็นการสมัครใจทะเลาะวิวาส
เท่ากับว่าทั้งคู่ต้องเสียค่าปรับ
เว้นแต่ว่าถ้าเกิดการทะเลาะวิวาสแล้วอีกฝั่งหนึ่ง
ลงมาต่อยมาทำร้ายแล้วอีกฝั่งไม่ตอบโต้
อะไรอย่างนี้มันถึงจะเป็นลักษณะของการถูกกระทำ
มันต้องมีลักษณะที่ชัดเจนเช่นเป็นการป้องกันตัวอย่างชัดเจน
ไม่ใช่การเหมือนกับไปสวนกลับอะไรด้วยอะไรประมาณอย่างนี้

จากข้อมูลของเจ้าหน้าที่ที่เขาไปคุยด้วย
เหมือนกับเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าดูจากในคลิปเนี่ย
ก็ใส่กลับไปเขาก็เยอะอยู่เหมือนกัน
ใช่ก็หลากหลายความเห็นที่คุณผู้ชมส่งเข้ามา
หนึ่งเขาก็มองว่ามันก็เหมือนกับร่วมกันชกต่อย
แล้วมันก็เป็นที่สาธารณะมันอาจจะผิดทั้งคู่หรือเปล่า
แต่อีกมุมนึงเขาก็มองว่าแหมถ้าเกิดจะไม่สู้เลยเหรอ
แล้วถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีอาวุธแล้วจะยังไงต้องรอให้แบบ
โดนหนักหรือตายไปเลยอย่างนั้นเหรอ
มันจะชัดว่าแค่ป้องกันตัวสมกับเหตุ

เจ้าของพื้นที่นะเจ้าของท้องที่
ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้เรียกใครมาสอบปากคำดำเนินคดีอะไรนะครับ
เพราะว่าทางฝั่งของคุณชิตพลที่บอกว่าเขาเป็นผู้เสียหายเนี่ย

มันก็เหมือนกับสมัครใจทะเลาะวิวาส
แต่ถ้าเกิดจะแจ้งความดำเนินคดีมันก็ต้องไปสอบสวนขยายผลต่อ
ในการเรียกสองคนนี้มาสอบปากคำ
ว่าเออต้นสายปลายเหตุก่อนที่จะมีการชกต่อยกันทะเลาวิวาสกันเนี่ย

แต่เอาเป็นว่าณขณะนี้ก็คือไม่มีใครแจ้งความ

เหลือสองคนนี้ว่าเออไม่รู้ขี่รถไปไหนแล้ว